ก็จะพาไปดูเรื่องฮือฮา

เออก็อยากจะพาไปดูใกล้
ที่จะเป็นช่วงเวลาสาย

วัดเขาเปิดจริงเขาเปิดแต่เช้าแหละนะคะแต่ว่าญาติโยมเขาก็ออกไปกลับบ้งกลับบ้าน แล้วก็แบบไปวัดใหม่ไปช่วยไปช่วยทำความสะอาดวัดค่ะคุณจะดูนาฬิกาหลายๆรอบอยากรู้ว่าใกล้สายๆไป
ที่วัดก็จะมีต้นโพถูกไหมคะแต่ต้นโพที่จะพาไปดูนี่เป็นต้นโพสีชมพู
แล้วสูงตั้งยี่สิบเมตรคุณผู้ชมสูงตระหง่านตระการตาขนาดไหนไปดูค่ะ
อยากเห็นต้นโพเป็นสีชมพูดู
แล้วชื่นใจ ให้ความรักมากมาย พอเถอะ สงสารต้นโพดิฉัน

คุณบอกคุณอยากเห็น
ต้นโพสีชมพูคุณดูให้เต็มตาเลยคุณชนะคะ
มันไม่ใช่แค่แบบกิ่งเดียวหรือยอดอ่อนเล็ก
แต่มันคือทั้งต้นแล้วสูงตรงานแบบนี้

เพราะต้นไม้อื่นยังสีเขียวเห็นไหมคะ

ต้นโพสีชมพูก็เคยอ่านเคยเห็นกันมานะ

อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชม
เขาบอกว่าคนแถวนั้นโอ้โหประหลาดใจมากเลยนะคะ
เพราะว่าไม่เคยเห็นมันมาเป็นสีชมพูทั้งต้นแบบนี้
ซึ่งอยู่ที่บริเวณริมปากทางเข้าวัดสะ
สี่มุมตำบลศรีชนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านบอกว่าต้นโพต้นนี้นะคะมันอยู่ตรงนี้มาสี่สิบห้าสิบปีแล้วอะค่ะ
ถึงแม้ว่าบางคนจะเห็นต้นโพต้นนี้มานานแต่ก็เชื่อนะว่าไม่ใช่ต้นธรรมดาแน่
น่าจะเป็นต้นโพที่เกิดขึ้นมาเพื่อบอกเหตุการณ์ดีเหมือนกับว่าต้นโพต้นนี้เกิดมาจากที่ใดที่หนึ่ง
แล้วก็จะทำให้ที่ใดที่นั้นน่ะนะคะมีแต่สิ่งดีมีแต่โชคลาภมีแต่ความเป็นสิริมงคล
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เขาเชื่อมาแบบนั้น แต่ว่าในเรื่องของความเชื่อแล้วก็ต้องมีเรื่องของวิทยาศาสตร์ปะปนผสมกันไป ครับ งั้นลองเล่า
ก็คือว่าทางวิทยาศาสตร์นี้นะคะถือว่าทางสีของต้นโพที่เป็นแบบนี้นะคะ
เพราะว่ามันเป็นการแตกยอดใบอ่อนของต้นโพเป็นช่วงฤดูการผลิใบใหม่ก็เป็นแตกยอดอ่อนอยู่
คือเวลามันผลิยอดอ่อนใหม่ๆมันก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วพออายุนานขึ้นมากขึ้นมันก็จะ เปลี่ยนเป็น สีเหลืองเขียว ไปตามลำดับ นะ อืม แก่ ขึ้น อ๋ อ
อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของธรรมชาติของมันแต่ทำไมมันถึงเป็นพร้อมกันทั้งต้นขนาดนี้
เป็นอยู่นานขนาดนี้เป็นมาตลอดสี่สิบปีแบบนี้ก็คงจะต้องไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งว่า
ใต้พื้นดินของมันมีอะไรผิดแปลกไปไหมหรือพันธุ์ของมันเป็นพันธุ์แบบไหน
มีความเป็นไปได้ เออแต่มันก็แปลกไงปกติเราก็จะไม่เคยเห็นต้นโพที่สีชมพูทั้งต้น
ใช่ก็เป็นความเชื่อเดี๋ยวก็ต้องอาศัยความเป็นวิทยาศาสตร์ผสมปะปนกันไปนะ
อย่าไปงมงายอะไรมากมายบางทีมันก็เป็นเรื่องความผิดปกติของสายพันธุ์พืชผลไม้สัตว์

แหละให้มันดูว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นมากมาย

มันต้องมีให้ได้ดู เพราะถ้าไม่มีให้ดูเดี๋ยวคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการตลอดข่าวเขาจะโกรธได้